แล้วนะผมจับใส่ คือว่า

เอาเดี๋ยวไปอยู่ด้วยกัน ผมก็จับใส่เลยก็จับใส่

หนูว่างูหลาม งูหลามทอง งูหลามทองมันจะหายาก เพราะสีแบบ ใช่ใช่
เนี้ยมันจะมีแค่เฉพาะงูเหลือมเท่านั้น แต่ของไทยจริงๆอะมันจะไม่ใช่ลาย มันจะไม่ มันจะไม่ใช่สีนี้ มันจะเป็นคล้ายๆลายแบบ ลายน้ำตาลดำอะไร เหรอ
ลองเปิดรูป ตัวผู้ตัวเมีย หนามจะไม่ค่อย
มี ถ้ามีก็ แบบนี้แหละหายาก จริง สีสวยนะเนี่ย ถ้าไปโดน แดดสี ทองอลามส่วนมากไม่ ได้เก็บขายครับพ่อว่า จะเก็บไปกินมั่ง อะไรมั่ง เพราะต้น มันก็ยังเล็กอยู่อะไรเงี้ย เนี่ยต้นผักหวานครับสดมากเลยสีสดมากเลย

มันจะว่างมาเลยอะ เขาก็กลัวจะไม่ดีเนาะ

ถ้ามาแล้วถ้ามาแล้วยอมไม่ไม่ไม่หนีแบบไม่เลื้อยหนี เย็นตรงนี้เย็น ที่ที่

ข้างปุ๊บนะเขาจะดุเลยพอคนก้มลงไปดูอะไรเงี้ย